ใครจะมีคู่ลงคู่เลิฟดิฉันไม่รู้เรื่องของเขาหรอกนะ
แต่ว่าคุณณเดชน์เนี่ยก็มีคู่เลิฟเหมือนกัน
ควงคู่คุณแม่นี่แหละไปทำบุญค่ะ

วาเลนไทยนี้อย่างที่หลายคนลุ้นกันอยู่ว่า

แต่ที่รู้นะคะหลายคนคงเทหัวใจ

เดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ไปร่วมประกอบพิธีบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุ

ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่วัดป่ากิติยานุสรอำเภอภูเวียงนะคะ
พร้อมกับร่วมทำบุญต่อยอดผ้าป่าสามัคคี

เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลค่ะ
อกจากนี้ค่ะพี่ณเดชน์ของเราก็ยังเปิดประมูลเสื้อ

ให้ผู้ที่มาทำบุญนะคะได้ร่วมกันประมูล
กันกับการถ่ายภาพคู่กับพี่ณเดชน์

ถวายให้กับทางวัดเป็นการร่วมทำบุญอีกด้วยค่ะ
แล้วจะบอกว่าวันก่อนเนี่ยคงคุณแม่ทำบุญใช่ไหม
ส่วนวันนี้จะควงแม่คุณอย่างสาวยายา
ฉลองวาเลนไทยที่ไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวเย็นนี้เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะ

ก็ยาย่าบอกเองว่าเรียกแฟนได้แล้วอะไรอย่างนี้

ยาย่าอาจจะไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยหรือเปล่า
พี่เอน้องอยู่ไทยมาตั้งกี่ปีแล้วน้องเข้าใจ